บดหินปูนเป็นกรรมวิธีที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ปูนซึ่งผ่านการเผาและทิ้งพักไว้หนึ่งคืนแล้ว
โดยจะนำหินปูนที่ผ่านการเผาแล้วมาบดให้ละเอียดด้วยการตำ
ซึ่งในสมัยก่อนการทำปูนแดงจะทำกันในครัวเรือนดังนั้นอุปกรณ์ในการบดการตำก็เป็นอุปกรณ์แบบง่ายๆ
เช่นครก ซึ่งขั้นตอนในการนำหินปูนมาตำจะค่อยๆตำให้ละเอียด
ระหว่างการตำก็จะคอยใส่น้ำเพื่อกันปูนฟุ้งกระจายและตำจนได้จำนวนมากพอสำหรับการทำปูนแดงในแต่ละรอบ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน